มาดูเรื่องของความเคลื่อนไหวในการชุมนุม
หลังจากที่ทางแก่นำคนสำคัญของกลุ่มคณะราษฎรหกสาม

แก่นำสำคัญสุดก็คือนายอานนท์นำพานะครับ

บอกว่าหมายจับของผมมีหมายจับที่เชียงใหม่มาตรา๑๑๖
แล้วก็หมายจับที่ปฐุมธานีนะครับกรณีที่
ผมเนี่ยขอให้มีการตรวจสอบการใช้เงินของสถาบันก็มาตรา หนึ่งร้อยสิบหก เหมือนกัน แล้วก็มีการเตรียมพร้อมที่จะส่งตัวนายอานนท์เนี่ยไปที่จังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าตำรวจให้ผมเตรียมขึ้นฮอไปเชียงใหม่

แล้วก็ล่าสุดตำรวจควบคุมตัวผม
โดยหน่วยฮานุมานกองปราบพร้อมกับอาวุธ
รอขึ้นฮอที่กองบินตำรวจไปจังหวัดเชียงใหม่
นี่แหละครับเราก็เลยต้องตรวจสอบเรื่องของคดีที่จังหวัดเชียงใหม่
เพราะว่ากลายเป็นคดีที่มีหมายจับทนายอานนท์
และทนายอานนท์ก็ถูกควบคุมตัวได้ออกหมายดังกล่าวไว้
ซึ่งเรื่องนี้นะฮะพลตำรวจตรีพิเชษจีรนันตสินนะฮะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

กรณีการจับกลุ่มตัวนายอานนท์นำพาแก่นำกลุ่มผู้ชุมนุม

แล้วก็นายประสิทธิ์ครุฑธาโรธนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
คนนี้มีหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันนะฮะ
แล้วก็เมื่อเวลาหกนาฬิกาที่ผ่านมาเมื่อเช้านี้
พลตำรวจตรีพิเชษก็ได้เปิดเผยบอกว่า
อยู่ระหว่างการประชุมยังไม่สามารถให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนได้
ทีนี้เราก็ต้องตรวจสอบแล้วครับ
ซึ่งนอกเหนือจากที่ทนายอานนท์เป็นคนโพสต์เอง
เขามีหมายจับที่เชียงใหม่มาตรา๑๑๖แล้ว
แล้วก็ทางตำรวจภูทรเชียงใหม่ก็ประชุมอยู่

ซึ่งตอนแรกถูกควบคุมตัวอยู่ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค
ปฐุมธานีขึ้นห่อไปเชียงใหม่
จากการตรวจสอบพบว่านายอานนท์เนี่ย
เคยถูกตำรวจสพเมืองเชียงใหม่
รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดเชียงใหม่
ในข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
ยุโยงปลุกปั่นตามมาตรา หนึ่งร้อย

ตามมาตรา สองร้อยสิบห้า แห่งประมวลกฎหมายอาญา
เพราะว่านี่ฮะไปจัดการชุมนุมที่บริเวณลานอเนกประสงค์ท่าแพร
หรือว่าประตูท่าแพรที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

แล้วก็มีเนื้อหาที่เป็นการล่วงสถาบัน
ทำให้ต่อมาในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม
กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีคือนายอภิวัฒน์ขันทอง
ในฐานะทนายความประจำสำนักกฎหมายออำพรณตะกัวทุ่ง
ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพันธ์ตำรวจเอกภูวนาศดวงดี
ภูมิกับการสพเมืองเชียงใหม่
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายอานนท์
เนื่องจากละเมิดคำสั่งสารที่เคยให้ประกันตัว
แล้วก็ให้ดำเนินคดีพร้อมทั้งผู้ร่วมชุมนุมรายอื่น
กระทำการฝ่าฝืนพรบการชุมนุมสาธารณะ
นี่แหละครับจึงเป็นที่มานะฮะของหมายจับ
แล้วก็ต้องนำตัวนายอานนท์ไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ขณะที่อีกคนนึงก็คือนายประสิทธิ์พฤทธาโรธ
นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
แล้วก็เป็นสมาชิกกลุ่มสมัชชาเสรี
แห่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อประชาธิปไตย
เป็นแก่นำจัดชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่
ก็ถูกจับในข้อหาเดียวกันกับนายอานนท์ครับ
จากการขึ้นปราศัยเมื่อคืนวันที่เก้าสิงหาคมเช่นกัน
โดยก่อนหน้านี้นายประสิทธิ์ถูกพนักงานสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่
แจ้งข้อหามั่วสุมชุมนุมปลุกปั่นให้เกิดความไม่สงบ

แล้วก็อีกฐานความผิดก็คือฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อนะฮะ
จากกรณีการจัดแฟลชม็อบบนข่วงประตูท่าแพบนลานข่วงประตูท่าแพ
แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมานะครับ
มีรายงานว่าตำรวจอาจจะไม่นำตัวนายอานนท์และนายประสิทธิ์
มาดำเนินคดีที่จังหวัดเชียงใหม่
แต่อาจจะแจ้งข้อกล่าวหาและสอบสวนดำเนินคดี

แต่หากทั้งสองถูกส่งตัวมาที่เชียงใหม่
ก็พร้อมดำเนินคดีตามกระบวนทางกระบวนการทางกฎหมายทันทีนะครับ

จะสอบสวนที่ส่วนกลางควบคุมตัวไว้ที่ส่วนกลาง

ทนายอานนท์ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กออกมาเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเองนะฮะ
บอกว่าตอนนี้หน่วยฮานุมานกองปราบพร้อมอาวุธ
เตรียมที่จะให้ผมขึ้นฮอที่กองบินตำรวจ

แล้วก็ถามว่าความพร้อมของที่เชียงใหม่

ใช่ค่ะกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะคะซึ่งก็เป็นผู้บังคับบัญชาของตำรวจภูธรเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมเรื่องของสถานที่ถ้าเกิดว่าตัวของทนายอานนท์เนี่ยไปถึงแล้วนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพนี้นะสักประมาณตีห้าเจ็ดนาทีช่วงเช้าที่ผ่านมา
อ่านหมายจับของศาลเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วให้ทนายอานนท์เนี่ยได้รับทราบ
ตำรวจภูทรภาคห้าค่ะได้จัดชุดปฏิบัติการพิเศษเตรียมรถหุ้มเกราะ
แล้วก็เตรียมกำลังตำรวจหนึ่งกองร้อยหากเกิดกรณีฉุกเฉินหรือว่ามีม็อบ
มารอต่อต้านแล้วก็เรียกร้องให้ปล่อยตัวทนายอานนท์ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็จะนำตัวทนายอานนท์ค่ะคุณผู้ชมไปที่สภ.เมืองเชียงใหม่มาสอบปากคำ
แล้วเดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอแม่แตงค่ะ
ส่วนที่สถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่นะคะ
ก็มีการเตรียมความพร้อมรอรับตัวทนายอานนท์มีการนำแผงเหล็กมากั้นที่หน้าโรงพักแบบนี้ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่สิบเวรรวมถึงเจ้าหน้าที่พิมพ์
ลายนิ้วมือผู้ต้องหาเตรียมความพร้อมตลอดเวลา
ขณะเดียวกันช่วงสายของวันนี้นะคะ
นักศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่
ได้มีการนัดรวมกลุ่มกันที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เพื่อเตรียมรับแล้วก็ให้กำลังใจทนายอานนท์นะคะ
ตอนนี้ ยังไม่มีความชัดเจนนะคะว่าทนายอานนท์ไปถึงเชียงใหม่แล้วหรือยัง

ก็นี่แหละครับก็ต้องดูความเคลื่อนไหวเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าถ้าทนายอานนท์โพสต์ไว้เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว
ช่วงคาบเกี่ยวระหว่างตอนนี้ฮะ
นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีถึงเที่ยงห้าสิบเอ็ดนาทีเนี่ย
ทนายอานนท์ถูกควบคุมตัวไว้ที่ไหนเดินทางหรือยังนะฮะ
แล้วก็เนี่ยครับคุณผู้ชมมีข้อมูลออกมานะฮะว่า
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวทั้งนายอานนท์แล้วก็นายประสิทธิ์
แก่นำนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ประชาคมมชได้โพสต์ระดมนักศึกษาร่วมแสดงพลัง
ทวงคืนความเป็นธรรมจะจัดขึ้นบริเวณใต้ตึกยุทธศาสตร์
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับแล้วก็นี่อย่างที่เห็นเนี่ย
นี่คือบรรยากาศที่มีนักศึกษาที่ทราบข่าว
เขากระจายข่าวกันอยู่ในโลกโซเชียลก็ได้ทยอยเดินทางไปรวมตัวกันนะครับ
เรื่องนี้เองนะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์อำนาจ
อยู่สุขรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา
ได้เชิญตัวแทนนักศึกษาเข้าพบแล้วก็พูดคุยกันอยู่ภายในห้องประชุมนะครับ
ซึ่งตัวแทนนักศึกษาก็เรียกร้องให้ทางมหาวิทยาลัยนั้นนะฮะ
ออกมาแสดงจุดยืนร่วมกันเกี่ยวกับกรณีการจับกลุ่มนายประสิทธิ์
เนื่องจากถือว่านายประสิทธิ์ก็ยังคงมีศักดิ์เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อยู่นะครับ
ก็ข้อเรียกร้องของตัวแทนนักศึกษาบอกว่า
ไม่ว่าผู้บริหารจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตามต่อการจับกลุ่ม
แต่ก็ควรแสดงจุดยืนในการที่จะดูแลนักศึกษาของตนนะครับ

นักศึกษาก็จะประเมินสถานการณ์วันต่อวัน
เพื่อวางแผนแนวทางในการที่จะเคลื่อนไหว
แต่ว่ากลุ่มนักศึกษาเองก็ย้ำนะครับว่า
หากรัฐใช้ความรุนแรงจะมีการยกระดับการเคลื่อนไหวอย่างแน่นอน
โดยขณะนี้ได้มีการพูดคุยกับทางเครือข่ายพันธมิตร
นักศึกษาและก็กลุ่มประชาชนไว้บ้างแล้ว
ขณะที่ผู้บริหารมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะ
ให้ข้อมูลบอกว่ามหาวิทยาลัยไม่ขัดข้อง
ในการรวมตัวชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัย
แต่จะต้องอยู่ภายใต้ระเบียบของมหาวิทยาลัย
แล้วก็ภายใต้ข้อกฎหมายด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะฮะในเรื่องของการชุมนุม

สลับกับข่าวอื่นให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ